เหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นที่จังหวัดระยองกันหน่อย
เป็นเหตุการณ์กลุ่มชายชะกันสักประมาณ แปดถึงสิบ คนนี่แหละค่ะ

แล้วปรากฏว่าไปรุมทำร้ายน้องผู้ชายอายุสิบแปดปี
ได้รับบาดเจ็บสาหัสตอนแรกเนี่ยบาดเจ็บสาหัสหน้าสุดท้าย

เบื้องต้นตำรวจได้เชิญตัวหนึ่งในคนที่ก่อเหตุ
มาสอบปากคำมาพูดคุยมาสอบถามว่า
ไปทำเขาทำไมคุณมาเกือบสิบคนไปรุมเขาคนเดียว

บอกว่าผู้ตายไปให้ของลับก่อนก็เลยโกรธ

สามารถบันทึกภาพได้อย่างชัดเจนแบบนี้นะคะ
เป็นเหตุการณ์กลุ่มชายชะกันเกือบสิบคน
รุมทำร้ายผู้ตายก็คือน้องโฟลกอายุสิบแปดปี

กล้องวงจรปิดหน้าร้านขายรถมือสองริมถนน
สายบ้านค่ายระยองบันทึกภาพ
คนก่อเหตุได้อย่างชัดเจนค่ะ
นั่งรถกระบะตอนเดียวกันมานะคะมาจอดในจุดเกิดเหตุ
แล้วก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่ผู้ตายเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์ย้อนสอนกลับมาพอดี
คนขับรถกระบะลงไปกระชากผู้ตาย
ลงมาจากมอเตอร์ไซค์จนกระทั่งมอเตอร์ไซค์ล้มลง
จากนั้นลากผู้ตายไปรุมทำร้ายข้างรถกระบะของเขา
คือตอนนั้นเนี่ยสะบักสบอมแล้วนะ
พยายามฮิ้วปีกผู้ตายขึ้นมา

พอคนก่อเหตุเห็นว่าผู้ตายเนี่ยโอ้โหไม่ไหวแล้วสลบแล้ว
ก็เลยทิ้งไว้อย่างนั้นแล้วก็ขับรถหนีกันไปนะคะ
ล่าสุดนายวรุษชาวเนินอายุยี่สิบสามปี
ซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มคนที่ก่อเหตุ
เดินทางมามอบตัวกับตำรวจสพบ้านค่าย
เป็นที่เรียบร้อยแล้วสักประมาณเจ็ดโมงที่ผ่านมา

เบื้องต้นนายวรุษอ้างบอกว่า
ตัวเขาเองกับเพื่อนอีกเจ็ดคนเนี่ย

แล้วขับรถกระบะกลับบ้านพักที่ตำบลแม่น้ำคู
ขับมาตามถนนสายบ้านค่ายระยอง
ขับมาสักพักมาพบกับผู้ตายแล้วก็กลุ่มเพื่อน
พากันขี่มอเตอร์ไซค์ตีคู่กันมาบนถนน
ขวางทางตัวเขาเองเนี่ยเขาก็เลยบีบแตร่ไล่
สักพักค่ะขับแซงกันไปกันมาแบบนี้ค่ะ
กลุ่มผู้ตายไม่พอใจมีปากเสียงทะเลาะกัน
จนกระทั่งกลุ่มผู้ตายให้ของลับคือนายวรุษอ้างแบบนี้นะคะ
กลุ่มนายวรุษก็เลยตัดสินใจขับรถปาดหน้า
แล้วก็ลงไปทำร้ายกลุ่มผู้ตาย
ที่กลุ่มผู้ตายเห็นท่าไม่ดีสุดท้ายก็เลยหลบหนีกันไป
ฝ่ายตัวเขาเองก็ขับรถกลับมาตามปกติ
แต่พอผ่านไปสักระยะหนึ่งไปจอดที่หน้าร้านขายรถมือสอง
ได้สักพักหนึ่งไปลงไปพูดคุยกับเพื่อน

เป็นจุดคลายแม็กซ์ที่ทำให้มีการทะเลาวิวาสกันนะ
ระหว่างนั้นผู้ตายขี่มอเตอร์ไซค์ย้อนสอนกลับมา
ตัวเขาเองก็เห็นพอดีนึกว่าผู้ตายจะกลับมาทำร้าย
ก็เลยเปิดฉากทำร้ายร่างกายผู้ตายก่อน
หลังจากนั้นก็พากันหลบหนีแต่มาทราบข่าวอีกที
ว่าผู้ตายเนี่ยเสียชีวิตลงแล้วเลยตัดสินใจติดต่อตำรวจขอเข้ามอบตัวนะคะ
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนได้มีการแจ้งข้อกล่าวหากับนายวรุษ
คือข้อหาฆ่าคนตายโดยไม่เจตนา
แล้วก็ได้มีการคุมตัวสงสารจังหวัดระยอง
เพื่อขออำนาจศาลฝากขังพร้อมกับคัดค้านการประกันตัว
ส่วนเพื่อนอีกสักประมาณ หกเจ็ด คนค่ะตอนนี้ตำรวจบอกว่ารู้ตัวหมดแล้ว
แล้วเดี๋ยวจะเรียกมาสอบปากคำต่อไป
ถ้าเกิดว่าไม่มาก็ต้องมีการออกหมายจับด้วยนะคะ